หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของพี่สาวคนนี้

ช่วงแบบก่อนหน้านี้เราจะเห็นพี่นุ้ยมีคลิปน่ารัก

โอ๊ยไม่ต้องออกกันแล้วรถรถอะ ดิฉันชอบผู้ชายสองคนฝั่งขวามือ
พยายามช่วยเต้น ช่วย แล้วนะ คะกว่าจะหยิบกุญแจขับรถออกไปได้ถอยรถออกไปได้มันต้องขยับแข้งขยับขากันขนาดนี้เลยเหรอ ช่วยแล้ว เออ ค่ะ เออ
แล้วเซลล์ค่ะทำหน้าที่ส่งกุญแจเฉยไม่ได้นะเพราะว่าถ่ายกับใครคุณนุ้ยสุจิรา
ก็ต้องถ้าคิดจะขายรถให้พี่นุ้ยคุณต้องเต้นได้บอกเลย จริงๆต้องเดินหน้าถอยหลังไปกับพี่นุ้ยด้วยนะ ชอบชอบชอบนะคะ ดิฉันว่าชอบแหละโชว์รูมเนี้ย
ตรงเวลาเชียวล่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กทำทุกงานเราไม่บ่นแฮชแท็กของขวัญคริสต์มาสแฮชแท็กเพื่อพ่อแม่สะดวกทุกที่

แฮชแท็กพนักงานน่ารักนะคะ